อื่นเลยจะพาไปกราบไหว้เสริมสิริมงคล
ขอโชคขอลาบให้ชีวิตมันมีมงคลกันหน่อย
มาคุณผู้ชมมาที่พระบรมธาตุนาดูล
พุทธมณฑลศักดิ์สิทธิ์ของภาคอีสานนะคะ
ซึ่งช่วงนี้ก็มีเหล่าประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
โอ้โหคุณเริ่มเดินทางไปกราบไหว้ขอพรเพิ่มความเป็นสิริมงคลกับชีวิตกันต่อเนื่องแล้วนะ

วยมากเนี่ยค่ะพระธาตุนาดูลก็คือชื่อดังอยู่แล้ว
แต่ช่วงนี้หลายคนเดินทางไปเที่ยวกันแล้ว
แล้วภายในองค์พระบรมธาตุนาดูนนะคะจะมี
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ภายในด้วย
โดยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ระบุเอาไว้บอกว่า
พระบรมธาตุนาดูลนะคะมีประวัติศาสตร์การสร้างมาอย่างยาวนาน
แล้วถ้าหากใครสนใจอยากจะไปเที่ยวชมความงาม
ก็ขอให้ไปขอพรกับพระบรมธาตุนาดูนนะ
คุณบอกเลยตอนนี้ไปได้ทุกวันแล้วนะคะ
แต่ว่าทางวัดเองเขาก็จะมีมาตรการในการคัดกรองโควิดอย่างเข้มงวด
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนด้วย
ก็ช่วงนี้หลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวแล้วแหละ

ไม่ว่าจะเป็นถอดผับป่าถอดกระถิ่น

คือต้องยอมรับตามตรงนะว่าช่วงนี้หลายคนเดินทางไปเที่ยว

ที่ทำให้การท่องเที่ยวในประเทศมันเศรษฐกิจมันหมุนเวียน

คุณคิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้แต่ถ้าจะไปเที่ยวมันต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดี
ปฏิบัติตามมาตรการด้วยผมคิดอย่างนี้